ทางด้านของกองทัพอากาศแคนาดาค่ะ เร่งตรวจสอบพื้นที่บริเวณมหาสมุทรแอนตาร์กติก
หลังจากที่ได้รับรายงานว่ามีเสียงปริศนามาตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมา
ทำให้บรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ในระแวกนั้นแตกตื่นแล้วก็อพยพย้ายออกจากพื้นที่
ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้านอิกลูลิก
แต่ก็ไม่สามารถตรวจพบความผิดปกติใดๆ ทั้งจากพื้นผิวและใต้มหาสมุทร
พบแค่เพียงวานสองกลุ่มช้างน้ำอีกหกตัวเท่านั้น
ประชาชนในพื้นที่ระบุว่าเสียงปริศนาเป็นเสียงดังประเภทหึ่งๆและดังปี๊บๆนะคะ
ได้ยินมาช่วงตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมา
บริเวณช่องแคบนี้ถือว่าเป็นอาณาเขตแห่งใหม่ของประเทศแคนาดาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
อีกทั้งยังถือเป็นพื้นที่หลักในการออกล่าสัตว์ช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาว ทางด้านสำนักข่าว
แคนาดาก็ออกมาวิเคราะห์ถึงที่มาของเสียงปริศนานี้ว่า น่าจะมาจากระบบตรวจจับวัตถุใต้น้ำที่บริษัทเหมืองแร่ใช้ปฏิบัติงาน หรืออาจจะเป็นเพราะกลุ่ม กรีนพีซ สร้างเสียงนี้ขึ้นมาเพื่อไล่สัตว์บริเวณนั้นให้ออกไปจากพื้นที่ล่าสัตว์ หรือไม่ก็เป็นเสียงจากเรือดำน้ำของกองทัพแคนาดาเอง
ขณะที่บรรดาบริษัทเหมืองแร่ก็ยืนกรานว่าไม่ได้มีการออกปฏิบัติงานในพื้นที่เหล่านั้น
ทางด้านกองทัพเรือแคนาดาก็ระบุว่าไม่ได้มีการส่งเรือดำน้ำออกไปปฏิบัติการในบริเวณนั้นแต่อย่างใดค่ะ
จนถึงขณะนี้ทางการก็เลยยังไม่สามารถหาข้อสรุปถึงที่มาของเสียงปริศนาเหล่านี้ได้ค่ะ